ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลน้ำพูจังหวัดราชบุรี
เรื่องของสารปนเปื้อนมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงงานนิ้วเจริญรีไซเคิลจำกัด หรือโรงงานแวกกาเบ็ดรีไซเคิลเซ็นเตอร์จำกัดในปัจ
ขอใบอนุญาตเปิดกิจการเกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะ เก้า ประเภท
และเป็นจุดเริ่มต้นของความเดือดร้อนรำคาญของชาวบ้าน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงงานนิ้วเจริญรีไซเคิลถูกระงับการต่อใบอนุญาตชั่วคราว
เนื่องจากฝ่าฝืนกฎหมายจากการฝังกลบขยะอุตสาหกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
และประกอบกิจการดังเดิม ซึ่งถูกร้องเรียนจากชาวบ้านถึง สาม ครั้ง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงงานแห่งนี้ถูกร้องเรียนซ้ำกันถึง แปด ครั้ง
เหตุเพราะปัญหาน้ำเสียยังไม่ได้รับการแก้ไข
กระทั่งในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน
จึงมีประกาศให้โรงงานหยุดกิจการ สามสิบ วัน
เพื่อปรับปรุงแก้ไขมลภาวะที่เกิดขึ้น
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมควบคุมมลพิษลงพื้นที่ตรวจสอบสารปนเปื้อนในน้ำ
และพบสารเคมีหลายชนิดที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์และระบบนิเวศ
ผ่านไปนานถึง หก ปี ข้อพิพาทของชาวบ้านและโรงงานดูเหมือนจะจบลง
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวบ้านสองอำเภอยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจพบสารโลหะหนักและสารอินทรีย์ระเหยง่าย
ภายในแหล่งน้ำใต้ดินนอกโรงงาน ซึ่งมีค่าเกินกว่ามาตรฐานกำหนด
เช่นเดียวกันกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สารโลหะหนักและสารอินทรีย์ระเหยง่าย
ยังมีค่าเกินกว่ามาตรฐานกำหนด และทั้งสองครั้งหน่วยงานราชการมีคำสั่งให้โรงงานปรับปรุงคุณภาพน้ำอย่างเร่งด่วน
กระทั่งมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดตามปัญหาที่เกิดขึ้น
จนนำไปสู่การนำเสนอรายงานชุดพิเศษ เพื่อตีแผ่สิ่งที่เกิดขึ้นให้สังคมรับทราบ นำไปสู่การที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนำคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบ
โรงงานกำจัดขยะและกำหนดมาตรฐานการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ล่าสุดเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามปัญหาเป็นครั้งที่สอง
หลังจากพบว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านยังไม่ได้รับการแก้ไข ในขณะที่โรงงานดังกล่าวยังประกอบ
ซึ่งตลอด สามสิบ วันที่ผ่านมาได้มีการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการจัดหาน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภค

รวมถึงการประชุมเพื่อหาทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน

ที่ปัญหาการปนเปื้อนสารพิษจากโรงงานขยะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน